คนที่ส่งมาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทาสแมวมีคุณ น้ำค้างเนยออมสินบอกชอบพี่ใบตองมากค่ะแต่ว่าแมวประมาณสิบตัวแปลว่าคุณเป็นทาสแมวถ้าคุณเป็นทาสแมวคุณต้องดูข่าวข่าวนี้เพราะอย่างนี้คือมันมีร้านขายกาแฟร้านหนึ่งค่ะเขาก็มีการโปรโมทภาพของเจ้าของร้าน มาเป็นแบบยิ่งใหญ่เลยจริง ค่ะ แล้วเขาก็แชร์ต่อกันว่าเจ้าของร้านเนี่ยน่ารักแต่พอไปถึงลูกค้าถึงกับเดือดเพราะบอกว่าเฮ้ย
ดิฉันไปเจอเรื่องนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ชื่อร้านนะคะ

แล้วก็นี่คือน้องแมวเจ้าของร้าน ครับ
แล้วก็เป็นภาพเจ้าของร้านเนี่ยชักชวนชาวมนุษย์
มากินกาแฟมาดื่มนม

แต่ว่าพอมีธาตุหลงเข้าไปธาตุคือมนุษย์อย่างเรา
หลงเข้าไปในร้านโอ้โหเดือดเลยเดือด
เจ้าของร้านหน้าไม่ตรงปก

รับแขกเหนื่อยเหรอแล้วนี่คือในในรูปอะ

ไปถึงเจอหน้าจริงของเจ้าของร้าน
แล้วดันมาแอบอยู่ตรงป้ายคุณดู

แชร์กันไปทั่วโลกออนไลน์ค่ะ
เพราะมนุษย์ไปแซวน้อง
ว่าน้องเนี่ยหน้าไม่ตรงปก

บอกมาเลยมีการแบบว่า

สร้างสีสันไหมสร้างความน่ารักให้กับบรรดาท่าน

แมวน่ะมีหลายอิริยบท

คุณนึกออกไหมแล้วเดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกับน้องก่อน
เจ้าของร้านชื่อว่าน้องมารุ
เป็นเพศผู้อายุหนึ่งขวบ

ขวบนี่เป็นเจ้าของร้านอะ สุดยอดไหม น้องเป็นเจ้าของร้านชื่อร้านว่า สุดยอด ไวมาก
นุษย์แวะร้านเราก่อนซึ่งร้านนี้ก็ตั้งอยู่
ประชาสงเคราะห์สิบสี่ดินแดงนี่เองคุณ
ที่กลายเป็นเจ้าของร้านได้รวดเร็วเพราะอะไรรู้ไหม

เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคุณกินกับนอนแล้วมีเจ้ามือมีร้านได้เหรอ

จริงมีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ

ส่วนใครที่สนใจนะคะ
อยากจะไปดื่มชากาแฟซื้อขนมเบเกอรี่ไปอุดหนุนน้องเนาะ
ก็ไปกันได้ไปดูรายละเอียดแล้วก็ไปชมความน่ารักเพิ่มเติมกันได้
พิสูจน์พร้อมกันสิว่าเจ้าของร้านอย่างมารุเนี่ย
หน้าตกลงหน้าตาตรงปกหรือเปล่า

เป็นเจ้าของร้านไงต้องทำได้ทุกอย่าง
ถูกต้องนี่เจ้าของร้านไง
แวะไปอุดหนุนกันได้อยู่ประชาสงเคราะห์นี่เอง

จะบอกว่าช่วงเวลาแต่ละยังไงเดียมันเช้ากลางวันเย็นอะ
รูม่านตาของแมวมันจะไหล่ใหญ่เล็กไม่เท่ากัน
แต่ทีนี้แมวเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเป็นธาตุแมว

แล้วหรือมันเพิ่งตื่นนอน
คุณไปถ่ายรูปมันหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้

มันเพิ่งตื่นนอน
ทำไมไม่รอให้หน้าตามันดีกว่านี้ค่อยถ่าย
เดี๋ยวคนก็หาว่าเราหน้าไม่ตรงปก
เนี่ยอยากดูความน่ารักของน้องก็แวะไปอุดหนุนกันได้เนาะ
โอ้ยเอ็นดูเอ็นดูเนี่ยสัตว์เลี้ยงแสนรัก